มาดูข่าวกันเลยนะคะเรื่องของวัคซีนโควิดนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีประกาศออกมาบอกว่าจะมีการผสมสูตรวัคซีนนะคะ
ผ่านไปวันเดียวค่ะล่าสุดทางองค์การอนามัยโลกค่ะ
ได้ออกมาเตือนบอกว่าเป็นแนวโน้มที่อันตรายเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลนะคะ
เรื่องของความปลอดภัยในการใช้วัคซีนต่างชนิดกันนะคะ
แต่ในเรื่องนี้นะคะก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
ซึ่งก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าไม่คิดว่าดรสวามีนาธาน
องค์การอนามัยโลกจะค้านการใช้วัคซีนแบบสลับเข็ม
แต่ว่าสิ่งที่เขาค้านก็คือคนขอไปฉีดกันเอง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าคณะกรรมการสาธารณสุขหรือผู้เชี่ยวชาญนั้น
สามารถตัดสินใจบนข้อมูลที่มีอยู่ในแต่ละประเทศนะคะ
ข้อความในทวิตเตอร์เนี่ยมันชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นความเห็นของนักวิชาการควรใช้สารตรงจากนักวิชาการ
ถ้ามีการย่อยอะไรมาผ่านมาจากสื่อสาระมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปนะคะ
ทีนี้เราไปดูทางด้านของ นายแพทยงผู้วรวรรณค่ะ

หมอยงได้พูดถึงการฉีดวัคซีนสลับชนิดเอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าการให้วัคซีนเข็มแรกเป็นชนิดเชื้อตายแล้วก็ตามด้วยไวรัสเวคเตอร์จะกระตุ้นได้ดีมาก
แล้วก็พบด้วยนะคะว่าการฉีดวัคซีนสลับชนิดนั้น
ทำให้ผู้ที่ได้รับวัคซีนได้ภูมิต้านทานที่สูงภายในเวลา หก สัปดาห์
จากเดิม สิบสอง สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเหมาะกับการระบาดในตอนนี้
ซึ่งเรารอไม่ได้ค่ะ
ในสถานการณ์การระบาดของโรคที่เป็นไปอย่างรุนแรงหรือรวดเร็วขณะนี้
เรารอเวลาถึง สิบสอง สัปดาห์ไม่ได้
การที่ต้องการให้มีภูมิสูงขึ้นเร็ว
การฉีดวัคซีนสลับเข็มแล้วใช้เวลาเพียงแค่ หก สัปดาห์
เรามีภูมิสูงใกล้เคียงกับการฉีดวัคซีนที่ใช้เวลาถึง สิบสอง สัปดาห์
จึงน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศไทยณขณะนี้
แต่ในอนาคตถ้ามีวัคซีนอื่นที่ดีกว่า
หรือพัฒนาได้ดีกว่าสลับเข็มได้ดีกว่า
เราค่อยหาวิธีการที่ดีกว่า
คุณวราพรนะคุณผู้ชมแสดงความเห็นมาบอกว่า
ประเทศเราเนี่ยใช้เป็นประเทศแรกหรือเปล่าต่างประเทศเขาใช้กันไหมไอ้ผสมกันแบบนี้ นี่แหละค่ะก็จ
จริงแล้วก็ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะคะที่มีการใช้วัคซีนสลับชนิดกัน
จากเราแล้วก็มีแคนาดามีอิตาลีมีสเปนแล้วก็เกาหลีใต้
แล้วเข็มที่สองเนี่ยเขาจะให้เลือกเองว่าจะใช้วัคซีนต่างชนิดกันหรือเปล่า
คือขึ้นอยู่กับวัคซีนในแต่ละประเทศที่เขามี
คือก็เลือกสองต่อก็คือว่าฉีดเข็มสองเป็นวัคซีนเดียวกันหรือต่างกัน
ถ้าต่างกันคุณใช้วัคซีนอะไรก็ดูจากที่มีนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
บอกว่าผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลสิริราชเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนัก
ซึ่งส่วนใหญ่ยังได้วัคซีนไม่ครบนะคะหรือยังไม่ได้รับวัคซีนเลย
เพราะคนไข้บางท่านก็มีเหตุผลที่ไม่ฉีดวัคซีน
เพราะว่าอยากจะรอวัคซีนที่เข้ามาปลายปี
ตรงจุดนี้คุณหมอบอกว่ารู้สึกกังวลค่ะเพราะว่าไวรัสตัวนี้แพร่กระจายได้เร็ว
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงขอให้เข้ารับวัคซีนก่อนนะคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของวัคซีนนะคะที่ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้
พอกับเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็การหาเตียงเลยนะคะ
ไปดูอีกข่าวหนึ่งเรื่องขององค์การเพศรัชกรรมค่ะ
ซึ่งแจ้งมาบอกว่าเดือนนี้ยาฟาวิพิราเวียนะคะที่รักษาโควิดเนี่ย
ที่ไทยได้นำมาผลิตเองจะได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาจากอย.นะคะ
พอได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วจากนั้นก็จะผลิตเชิงพาณิชย
เพื่อให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้าถึงยาได้อย่างเพียงพอ
แล้วก็จะมีราคาถูกด้วยนะคะถูกกว่าการนำเข้ามากเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับการสู้โควิด สิบเก้า ค่ะ
ฟาวิพิราเวียคืออีกปัจจัยหนึ่งนะครับ
ในทางออกของโควิดสิบเก้าในกรณีของผู้ป่วยหนัก
เพราะว่าที่ผ่านมาเราผลิตไม่ได้เองแล้วต้องนำเข้า
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการนำเข้านะครับ
มาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับในวันนี้นะฮะ
ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ดูจะทรงๆแต่แต่ไปเจอคลัสเตอร์อย่างต่อเนื่องเลย
ล่าสุดนะครับเป็นที่คลังสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งที่บางบัวทอง
สบค รายงานว่าพบการติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์ใหม่
จำนวน ห้า คลัสเตอร์ใน สี่ จังหวัดครับ คือ คลังห้างซูเปอร์มาร์เก็ต
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับมีผู้ติดเชื้อสามร้อยสิบสองราย
โรงเรียนสอนศาสนาจังหวัดปัตตานีนะครับพบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเก้า ราย
โดยคลัสเตอร์นี้กระจายเชื้อไปอีกสามจังหวัด ที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีพบผู้ติดเชื้อสิบสี่รายครับ
ขณะที่จังหวัดสมุทรสาครพบพบใหม่อีกสองคลัสเตอร์คือโรงงานผลิตภัณฑ์จากโลหะเก้าราย
แล้วก็โรงงานผลิตอุปกรณ์ล็อกนะฮะแปดราย
ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อในภาพรวมของประเทศในวันนี้นะครับ
มีผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่ม แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า รายนะครับ
เป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศนะครับ แปดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
แล้วก็ติดเชื้อจากในเรือนจำหนึ่งร้อยสี่สิบหกราย
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดนะครับ สามแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ราย
ขณะที่ผู้เสียชีวิตมีห้าสิบหกศพนะครับ
ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ศพ
แล้วก็จำนวนคนที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้วนะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายครับ